อีกหนึ่งเรื่องราวของจะว่าเป็นอาชีพก็อาชีพ
แต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นแวะไปร้านนี้ดูหน่อยละกัน
เป็นร้านกาแฟที่บอกเลยว่ามาอีกแล้ว ผ่านตลอดเลยแถวนี้วินนี่วิ่งดีจริงๆเลยนะ เอาเดี๋ยวจะพาไปแถวบ้าน ทีมงานกั้นรถด้วยค่ะ
ผมที่จังหวัดพิศนุโลกไปร้านนี้เป็นร้านกาแฟที่ไปจิบกาแฟปุ๊บเนี่ยนะครับจะได้ชมเหล่าบรรดาสัตว์

กาแฟมินิมอนคาเฟ่ครับตั้งอยู่ริมถนน ราชอุทิศนะครับ
โอ้โหเข้าไปแล้วก็เจอแล้วครับสัตว์นานาชนิดมากมายเลยทีเดียวนะครับ
จกตุ๊กแก่มดหมูอย่างนี้หรอคะ?
นั้นอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไปไม่มีที่นี่น้องนิวนาวปะโถเอ้ย
แต่ว่าที่ไปที่นี่จะได้เจอเตา
แต่ว่าไปดูให้เรียนรู้ว่ามันมีสัตว์ประเภทแบบนี้อยู่ด้วย
นอกจากนี้ยังก็มีนกนกแก้วกระต่ายเม่นแคระ แล้วก็แรคคูณ คุณอันนั้นไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ งูเผือกเหรอ มี
เอาล่ะก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวล่ะ
เรียกได้ว่าพอไปชิมกาแฟแล้วก็ได้ชมสัตว์
ในบรรยากาศที่ร่มรื่นนะเขาว่าแบบนั้น
แล้วก็จูงครอบครัวพาลูกพาหลานพาเพื่อนไปเที่ยวกัน

แหมพอพาไปแล้วเนี่ยบางทีก็สนุกสนานบ้าง

อ้าวคุณพ่อคุณแม่พาลูกไปนะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็นั่งจิบกาแฟกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูแลคุณลูกให้ในระหว่างที่ดูสัตว์ไง

เจ้าหน้าที่เขาก็ถามคุณลูกว่าเป็นไงหนูชอบไหมชอบกระต่ายไหม
หนูเขาก็บอกว่าชอบชอบกระต่ายค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถามต่ออ้าวแล้วคุณพ่อล่ะ

คุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่า
ลูกเขาก็บอกว่าคุณพ่อนะคุณพ่อไม่ค่อยชอบสัตว์หรอก

คุณพ่อคุณพ่อก็บอกชอบบอกว่าคุณแม่ชอบมากกว่า

มีเรื่องเลย โอ้ตีกันเละเทะเลยวันนั้น

บอกว่าเวลาที่พาเด็กเนี่ยไปเรียนรู้ในแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ
จากคุณพ่อคุณแม่จะได้ไปพักผ่อนในร้านกาแฟแล้วเนี่ยนะ
ก็จะมีบรรดาสิงสารสัตว์ให้เด็กเขาได้เรียนรู้ได้เสริมสร้างประสบการณ์
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปใช่ไหม

ลองไปดูคือกาแฟเขาก็อร่อยบรรยากาศเขาก็ดี

บางตัวก็น่ารักบางตัวใครไม่ชอบก็อย่าไปดูนะครับ
ไปกันได้นะครับร้านแบบนี้เก๋กันเลยครับ
อยู่บนถนนราชอุทิศตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เปิดทุกวันนะครับเวลาเก้านาฬิกาจนถึงยี่สิบนาฬิกา

โทรไปสอบถามกันได้ว่าเอ๊ะจริงแล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่

คุณนายน้อยบอกว่าสวัสดีคุณชนะไปหากาแฟทานกัน
ไปร้านนี้เลยดีกว่าไหมคะ ดีเลยครับ อย่าไปคุยเรื่องครอบครัวนะฮะ แล้วก็ไปคุยเรื่องครอบครัว
คุณพ่อพูดผิดนิดเดียวเอง

ไม่มีจริงครอบครัวเขาไปแบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์ความอบอุ่นในครอบครัว